ที่วัดทองสุธามรามย่านบางซื่อ
ตำรวจปรับรามยาเสพติดไปค้นถึงวัดนะคุณผู้ชม
ไปพบกัญชาพร้อมทั้งอุปกรณ์การเสพ
ไม่ใช่ของใครพระสงฆ์นี่แหละ

ของพระสงฆ์เอาไปตรวจปัสสาวะสี่รูปฉี่ม่วงครับ
ชาวบ้านระแวกนั้นเนี่ยนะคะก็แจ้งเบาะแสมาที่ตำรวจบอกว่า
เอือมระอาเหลือเกินสายหน้าสายหัวกันเลยนะครับ
ตั้งคำถามด้วยนะว่าวัดหรือว่าซ่องโจรคุณทัศนัย
ใช่ครับตำรวจกองบังคับการปราบรามยาเสพติด๓
กองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
แล้วก็สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมสามสิบนายคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อเช้าผู้สื่อข่าวเราก็ไปรายงานสดมาให้ได้ชมกันด้วย
หลังได้รับรายงานบอกว่ามีพระสงฆ์ไปมั่วสุมยาเสพติดภายในวัด

แล้วก็นำหมายค้นไปตรวจสอบ

ซึ่งเป็นนักเรียนอายุ สิบสี่ ปี
ในที่อาคารหน้าวัดนะฮะ
โดยที่มีการแบ่งออกเป็น๓ห้อง
ให้อยู่กันห้องแรกเป็นห้องนอน

และห้องแต่งตัวซึ่งใช้เป็นสถานที่

ซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ

เปลี่ยนชุดเป็นคารวาส

รุ่งเช้าก็ไปส่งทำแบบนี้เรื่อยไป

อุปกรณ์การเสพไอซ์ซึ่งเจ้าตัวสารภาพว่า

เคยถูกดำเนินคดีกับเรื่องของยาเสพติด

หรือว่านายสมภพเริงใจ

ตำรวจเขาก็ไปตรวจค้นจุดที่สองที่กุฏิพระแก้ว
ตรวจค้นจุดนี้ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
ผลการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกายค่ะ
ส่วนจุดที่สามจุดที่สามเป็นกุฏิพระโอ
ไปตรวจค้นจุดนี้ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ปัสสาวะเบื้องต้นพบสารเสพติดในร่างกาย
ส่วนจุดที่สี่ก็เป็นกุฏิพระโอเช่นเดียวกัน
ไปตรวจสอบพบกัญชาสองห่อเล็ก
ไอซ์หนึ่งห่อเล็กเครื่องช่างดิจิทัล
อุปกรณ์การเสพอีกจำนวนหนึ่ง
แต่ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย

ตรวจค้นจุดที่ห้าและหกไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย

ไปตรวจกันต่อที่จุดที่เจ็ดจุดที่แปด
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านหลัง

แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชม
ซึ่งขยายผลจากการตรวจค้นในครั้งนี้เนี่ย

การตรวจปัสสาวะเบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ทางนี้จากการตรวจค้นภายในวัดทองสุธามราม
พบผู้เสพสี่คนยาเสพติดกัญชาสองห่อเล็กไอซ์หนึ่งห่อเล็ก
อุปกรณ์การเสพจำนวนนึงแล้วก็โพยพนันฟุตบอลด้วยนะครับ
โดยผู้บังคับการปราบรามยาเสพติดสามระบุว่าการตรวจค้นครั้งนี้
เพราะว่ามีประชาชนไปร้องเรียน
บอกว่าพระสงฆ์มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ติดตามสังเกตการณ์
พบว่าพระบางรูปเคยมีคดียาเสพติดมาก่อน
นำไปสู่การบุกตรวจค้นในวันนี้นั่นเอง
ถ้ายังละไม่ได้ก็ไม่ควรจะบวชนะ